ขยับต่อยังอยู่ของเรื่องโรงงานฮะรอบที่แล้วก็คือโรงงานรองเท้า
โรงงานรองเท้าที่ย่านกิ่งแก้วไฟไหม้นะครับ ปรากฏว่านอกจากโรงงานไฟไหม้
พนักงานหรือคนงานไหม้ไปด้วยทำไมไหม้ไปด้วย
โรงงานไม่มีแล้วเหมือนจะโดนเลิกจ้างอย่างน้อย สองร้อยชีวิต เอ้า โอ้ยโอ้โ ห
ลูกเมียจะเอาอะไรกิน แบ่งอย่างนี้ก่อนนะ บริษัทวัฒนาฟุตแวร์จำกัดอยู่ซอยกิ่งแก้ว
เก้าทับหนึ่งตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีสมุทรปราการต้องเข้าใจเขาก่อน
เขาไม่ได้อยากให้ไฟไหม้โรงงานไฟไหม้เสียหายเป็นร้อยล้านนะ
อย่างต่ำครับและลูกจ้างเป็นไงลูกจ้างสองร้อยชีวิตตอนนี้เหมือนโควิด
มันก็สะกิดไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะแล้วไปมาอาจจะโดนเลิกจ้างด้วย
เพราะว่าอย่างน้อยต้องมีการปิดโรงงานพิสูจน์หลักฐานไม่รู้จะจบเมื่อไหร่
อันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเหมือนจะมีข่าว
เลิกจ้างเลยเลิกจ้างถาวรปลดเลยสองร้อยชีวิต
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพนักงานยืนไม่ไหวแล้วเหรอไม่ไหวฮะ
เข่าอ่อนไปตามๆกันเดี๋ยวฟังจากบางส่วนของคนงานฮะ ไม่มีอะไรมาช่วยเราเลย พวกเราอยู่มา ยี่สิบ สามสิบ ปีเนี่ยไม่มีอะไร อายุงานทุก
น่ะยี่สิบสามสิบปีหมดแล้วสามสิบ นี่พี่คนนี้ นี่ หัวหน้า เนี่ยพูดอะไรพูดไม่ออก แล้วเงินเดือนก็มีการ บอกว่า เนี่ยหัวหน้าหนูเนี่ย เขาพูดอะไรไม่ออกเลยอะ เขาแค่บอกว่าให้แต่เงินเดือนเงินเดือนสุดท้ายค่ะแล้วก็ให้กลับบ้านไปก่อน ให้เงินเดือนเดือน สุดท้าย
ค่าเยียวยาอะไรเขาไม่มีให้เขาต้องรอประกันอย่างเดียว
แต่ไม่มีหน่วยงานอะไรมาช่วยเราเลยตอนนี้
เขามีพูดคำเดียวว่าเขาก็ไม่มีเหมือนกันเขาไม่มีเหมือนกันแล้ว
พวกหนูอะพวกหนูจะกินอะไร
ลำบากจริง คือตามรายงานที่พนักงานเขาได้รับข้อมูล ค่ะ
คือทางบริษัทจะจ่ายเงินเดือนเดือนสุดท้าย
เดือนเดียว แล้วชดเชยอะไม่มี
เบื้องต้นเป็นอย่างนั้นก่อนนะครับเมื่อวานนี้สภาองค์การลูกจ้าง
ศูนย์กลางแรงงานเข้าไปให้การช่วยเหลือช่วยเหลือยังไง
ให้ทุกคนมาลงทะเบียนไว้กับทางสภาองค์การลูกจ้างไว้ก่อน

แต่จะเอาเรื่องนี้ไปเป็นข้อกฎหมายในการต่อสู้
เรียกร้องเงินชดเชยให้กับบรรดาแรงงานที่ว่านี้นะฮะ
แล้วก็จะได้เงินเรื่องของการประกันการว่างงานต่อเนื่องไปด้วยนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์โรงงานไฟไหม้พนักงานก็แทบจะโดนไฟไหม้ไปด้วยฮะ